ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
หมูหยองมือแทงเหยื่อใจสุดเหี้ยม
ก้าวร้าวจนถูกย้ายจากสถานพินิษฐ์

ออกจากคุกมายิ่งกว่าเดิมต้องมีบักพริกนะบัก
ชูวิทย์ กมล วิศิษฎ์ เดี๋ยวนะพี่ถ่ายภาพตรงนี้ด้วย
รัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

ต้องบอกก่อนว่าเท้าความก่อนว่าคดีนี้เป็นเรื่องเป็นราวมา

หนุ่มชัยภูมิหน้าตาดีหายตัวไปประมาณ สิบเก้า วัน
ญาติครอบครัวออกตามหาสุดท้ายเจอเป็นศพ
ไล่เรียงแกะรอยกันไปจนเจอตัวผู้ต้องหา
ซึ่งก็คือนายน็อตแล้วก็หมูหยอง
หมูหยองหรือนายสาธิตสาแก้วหรือหมูหยอง

ลิเป็นโจรฆ่าคน
แล้วฆ่าคดีแรกหรือเปล่าเนี่ย

ฆ่า ตั้งแต่สิบ สี่แล้ว ตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำมาหลายครั้ง ฮะ สิบสี่ อายุสิบสี่ฆ่าคนแล้ว
ฆ่าชิงทรัพย์ ท่านผู้ชมครับ

ถิติผมขอเรียนให้ทราบว่า
เยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดนั้นก่อคดีปีละประมาณ สี่หมื่น คน
เป็นคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์ เจ็ดพัน คน นะฮะ
เป็นคดีที่เกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย สี่พัน คดี
และเป็นคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติด

คดีเกี่ยวกับเพศก็พันห้าร้อยคดี
เพราะฉะนั้น สี่หมื่น คนเนี่ยไม่ใช่จำนวนน้อย
คนที่บ้านอาจจะสงสัยว่าเอ๊แล้วชูวิทย์

รู้แล้วล่ะว่าต่ำกว่าสิบแปดนะ

กฎหมายแบ่งไว้ที่ชัดเจนครับ
ว่าเด็กนั้นจะหมายถึงอายุต่ำกว่าสิบปีครับ
อายุต่ำกว่าสิบปีนั้นกฎหมายกำหนดไว้ช่วงหนึ่ง
เช่นเดียวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องคดีกระทำชำเลานะฮะ
กฎหมายกำหนดอยู่ช่วง สิบห้าถึงสิบแปด และ สิบห้า ต่ำลงมานะ ครับค่ะ อืม
แต่กฎหมายที่เกี่ยวกับเยาวชนนั้น
กำหนดช่วงอายุอยู่สามช่วงครับ

ช่วงแรกคือไม่เกินสิบ ไม่เกินสิบนั้นถือว่ายังไม่รับรู้อะไร ยังไม่รู้เรื่อง นะทำอะไรก็ไม่มีความผิดหรอกครับ นะครับ ไม่เกินสิบ ยังเด็ก อยู่ อา ค่ะ
ทีนี้มีช่วงที่ สิบถึงสิบห้า นะครับ ก็ยังถือว่ารับรู้แล้ว
แต่ว่ากฎหมายยังถือว่ายังเป็นผู้ที่ไม่ได้รับรู้เท่ากับผู้ใหญ่
ดังนั้นยังไม่ได้ใช้กฎหมายผู้ใหญ่
แต่สิบห้าถึงสิบแปดนั้นเป็นช่วงที่
ถือว่ามีความรับรู้ใกล้เคียงกับผู้ใหญ่แล้ว
ดังนั้นอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล

ว่าในกรณีที่ร้ายแรง

ก็อาจจะใช้กฎหมายผู้ใหญ่

มีการก่อคดีในลักษณะที่ว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ
ไม่ได้ว่าเป็นการประมาทหรือว่าไม่ได้เป็นคดีเล็กน้อย
สารก็จะใช้กฎหมายผู้ใหญ่ไปใช้
ในกรณีของหมูหยองนี่ไปอยู่ที่สถานพินิษฐ์
คือสถานพินิษฐ์นั้นที่เรียกว่ากรมพินิษฐ์
และคุ้มครองเด็กและเยาวชนเป็นกรมกรมหนึ่งนะครับ
สถานพินิษฐ์มีทั้งหมดทั่วประเทศอยู่ แปดสิบสี่ แห่งนะครับ
ในกรุงเทพนั้นอยู่แถวสัมภวุฒิบางนานี่เองนะครับ
ในนั้นก็แบ่งออกมาเป็นสามบ้านแล้วครับ
ชื่อเพราะทั้งนั้นบ้านเมตตาบ้านกรุณาบ้านอุเบกขา
ดังนั้นคนที่ทำความผิดต่ำกว่าสิบแปดนั้น ศาลท่านก็จะส่งไปที่สถานพินิษฐ์
แต่ในกรณีของนายหมูหยองทำไมนะ

ต้องบอกก่อนว่าเคยอยู่สถานพินิษฐ์มาแล้วสามรอบ
ทั้งในบุรีรำกรุงเทพแล้วก็ชัยภูมิ

คดีล่าสุดเนี่ยนะคะก็คือส่งไปที่สถานพินิษฐ์ชัยภูมิก่อน
เพราะว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่ชายภูมิ
ชัยภูมิเอาไม่อยู่ค่ะคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่

ก็เลยส่งตัวไปที่จังหวัดใหญ่หน่อยนครราชศรีมา

โคราชดีดตัวกลับมาชัยภูมิเลยบอกว่าคุมไม่อยู่เหมือนกัน

กลัวว่าเด็กในนั้นจะเป็นอันตรายก็เลยต้องตีตัวกลับมา

จะมีเด็กที่กระทำความผิดนะฮะในคดีต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดไปเสพยา
ผิดพลาดพลั้งไปในหลายเรื่องนะครับ
ไปลักทรัพย์นะบางทีไปหยิบของหยิบของอะไรเนี่ย
ก็จะถูกไปที่สถานพินิษฐ์
สถานพินิษฐ์นั้นก็คงจะไม่ใช่เป็นเยาวชน
ที่กระทำความผิดโดยกมลสันดาล

แต่ในกรณีของหมูหยองเนี่ยมันต่างกันครับ

ดูแล้วจะมีพฤติกรรมเป็น

ขนาดเขาว่าอะไรนะ ฆ่าคนก็เหมือนบี้มดนะ เหมือนฆ่ามดฆ่าสัตว์เนี่ยทำไมจะต้อง เหมือนฆ่ามดฆ่าสัตว์
สนใจนะแล้วอาจจะคิดจะไปขอโทษคนพ่อแม่เขาที่เขาที่ผู้ตายไหม
ตอบว่าไงไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่สนใจ
ขอโทษแล้วคนตายจะฟื้นกลับมาไหม
เดี๋ยวเบรกหน้ามีให้ฟังเสียงเขาด้วยที่เขาพูด
ที่พูดอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเยาวชนนะครับ
เพราะฉะนั้นเยาวชนเขาคือกำลังของชาติในอนาคต
ถ้าเรามีเยาวชนที่แย่ๆแบบนี้ เราจะทำยังไงครับ
ไปอยู่ที่สถานพินิษฐ์เขาก็กลัวจะไปอยู่ที่คุกผู้ใหญ่
ออกมาท่านคิดว่าจะเป็นคนดีได้ไหมครับ
ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะคะว่า
เอาหมูยองเข้าคุกใหญ่แล้วจะดีขึ้นหรือว่าอย่างไร
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังความเห็นคุณชูวิทย์กันค่ะ
เอาล่ะคุณชูวิทย์ในเมื่อหมูหยองอายุ ต่ำกว่า สิบแปด
ครับ แต่สถานพินิษฐ์เอาไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยคุณชุวิตเพิ่งบอกไปเองว่า
มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ใช่พฤติกรรมของเยาวชนที่รู้เท่าไม่ถึงการ

คือเอาเข้าคุกใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับเอาน้ำเสียน้อยไปผสมกับน้ำเสียมาก
ในคุกนั้นจะมีคนทำผิดทุกคดีครับ
ตามที่กรมราชธรรมมีงบประมาณอย่างจำกัด

เขาไม่ได้แบ่งว่าเป็นความผิดครั้งแรกไปอยู่ที่นี่
แดนนี้ไปความผิดหลายครั้งไปอยู่ที่นี่

การจัดรวมกันหมดเนี่ยยกตัวอย่างเช่น
ถ้าคนเป็นลักเล็กขโมยน้อยเข้าไปในคุกก็จะไปคุยกับไอ้พวกปล้น
พวกปล้นพวกฆ่านะครับหรือว่าพวกมือปืนซุ้มอะไรต่าง
ก็เข้าไปอยู่ด้วยกันสังเกตได้จากการที่พฤติกรรมของพวกค้ายาเสพติดนะครับ
เคยค้าเล็กค้าน้อยเข้าไปก็มีเส้นมีสายเริ่มรู้จักขาใหญ่เริ่มรู้จักเครือข่าย
ออกมาแทนที่จะขายห้าเม็ดสิบเม็ดร้อยเม็ดไม่ล่ะครับ
ขายเป็นพันโลขายเป็นหมื่นเม็ดแสนเม็ด
ดังนั้นวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ผมเข้าใจว่าไม่น่าจะถูกต้อง

เราจะได้ไม่ใช่คนดีคืนสังคม
เราจะได้คนเลวกลับมาในสังคม
คืออันนี้ต้องพิจารณาใช่ไหมคะว่า

คืออย่างที่คุณชุวิตบอกว่าบางทีมันก็ตัดสินยากว่า
มันเป็นน้ำเสียเอาเข้าน้ำเสียน้อยไปเจอน้ำเสียมากมีแต่เสียกับ
แต่บางคนเขาก็กลับใจออกมาได้จริง

ยกตัวอย่างเช่นเวลาคนที่กระทำความผิดนั้นออกมาเนี่ย
รู้สึกว่ากรมราชธรรมเขาจะมีสถิติอยู่
อยู่ว่าประมาณ สี่หมื่น คนที่กลับไป มีคดีอีก
หมายความว่าไปติดเป็นครั้งที่สองนะครับ

ก็คือจำนวนคนที่ออกมาไม่ใช่คนที่จะกลับไปทำผิดอีก
แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่กลับไปทำความผิด
ที่เรียกว่าผู้ร้ายโดยกรมลสันดาล ค่ะ
กรณีของนายหมูหยองเนี่ยผมเข้าใจว่า
มันต้องมีหลักของจิตนิสัยคือ
ต้องมีการดูถึงจิตถึงการที่เกิดเติบโตขึ้นมา
ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนในเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปด
เอ่อแต่กฎหมายเนี่ยเห็นว่าเป็นเยาวชนหนึ่งเวลาสอบสวนนี่ก็ต้องทำภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง สองอ๋อ
จะต้องมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์มีอัยการเข้าไปร่วมสอบกับพนักงานสอบสวนด้วย ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าจะไปสอบเหมือนผู้ใหญ่
ต่ำกว่าสิบแปดกฎหมายจะกำหนดเป็นอย่างนั้น

โดยปกติเนี่ยคุณมิ้นคงทราบว่าส่งไปที่สถานพินิษฐ์นะฮะ
แต่ในกรณีนี้สารมีอำนาจครับ
คือการกระทำความผิดในกฎหมายถือว่าผู้ที่ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
ความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดีนี่มีตามสมควรแล้วนะครับ
แต่ไม่อาจถือว่ามีความรู้สึกรับผิดชอบอย่างเต็มที่

จึงเปิดโอกาสให้ศาลใช้ดุลพินิษฐ์ครับ

อาจเลือกลงโทษทางอาญาแก่เด็กนั้นเช่นเดียวกับกรณีคนทั่วไป

หรือในกรณีที่สารจะเลือกใช้วิธีการสำหรับเด็กก็ได้

ผมเข้าใจว่าศาลก็คงจะได้รับการร้องขอนะครับ
จากสถานพินิษฐ์ว่าเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ใช่

การเข้าไปอยู่ในเรือนจำผู้ใหญ่นั้นก็ต้องเข้าใจก่อน
ว่าในนั้นมีทั้งครบสูตรมหาโจรล่ะครับ

ดาวโจรดาวดาวเลิกดาวโอ้โหสารพัดดาวอยู่ในนั้นหมด

ก็เหมือนกับคนที่ไปอยู่กันในวงการ

คนพานพานไปหาผิดคบบัณ
ดังนั้นไปอยู่ในนั้นมันก็คงจะหาบัณฑิตยากนะฮะ

ก็จะเลือกเอาคบกับคนที่มี

ที่มันแบบเอ่อเป็นโจรนะฮะแล้วพอไป
เรียนรู้มาออกมามันก็หนักขึ้น
หมูหยองเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นเขาให้อยู่ส่วนพยาบาล

อย่าลืมนะครับว่าส่วนพยาบาลนั้นก็คงไม่ได้อยู่ห่างไกลนะครับ
ก็มีนักโทษมาใช้บริการอยู่เป็นประจำ
เพราะฉะนั้นจริงเนี่ยนะฮะผมแนะนำว่าถ้าที่เมืองนอกเนี่ยหรือที่อเมริกาเนี่ย
เนื่องจากเขามีงบประมาณอย่างมหาศาลนะครับ ค่ะ

อันนี้ต้องหมายความว่าพ่อแม่ของนายหมูหยองเนี่ย
ก็คงจะดูแลไม่ไหวหรืออาจจะมีความแตกแยกกันนะครับ
เคยออกมาเล่าว่าต้องทิ้งลูกเพราะลูกขู่ฆ่า
ลูกขู่ฆ่าคือมีนะในกรณีที่ไปใช้สารยาเสพติดบ้างนะฮะ
ไปในพฤติกรรมตั้งแต่เลี้ยงมาจนเติบโตมาเนี่ย
ไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้เลี้ยงดูนะฮะเด็กก็เติบโตไปตามสภาพนะฮะ
ลักษณะของนายหมูหยองนี่ไม่ใช่ไม่มีนะฮะ
ผมว่ามีพอสมควรเท่าที่ผมสัมผัสมานะ
ในสถานที่ที่เป็นชุมชนแออัดไปบางที่ก็มีนะฮะ

แรงของยาเสพติดแรงของเอ่อ
ในหมู่เพื่อนฝูงนะฮะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
พ่อแม่แตกแยกทางกันไปดังนั้นการเติบโตขึ้นมาเนี่ย
ก็คงผมไม่ใช่เป็นคนที่ดีนะแต่ว่าผมมองคนที่เลวออกครับ
ดังนั้นการที่เป็นคนเลวเนี่ย ไม่ยากเลยครับ
คุณมิ้นครับเป็นคนเลวนี่ไม่ยากนะฮะ
ถามว่าจะเป็นคนที่อยู่กับอบายมุกอบายมุกอยู่ห่างกับเรานิดเดียวเองฮะ

มันเป็นเรื่องง่ายที่จะเป็นคนเลว
ไอ้การที่จะเป็นคนดีนี่เป็นยากนะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นง่ายนะแต่ถามว่าจะเสียคนเนี่ยโอ้โหมันง่ายมากครับ

คุณดูแล้วกันวิธีการเสียคนของเยาวชนเยอะไหม
เยอะมากอ่านข่าวทุกวันก็เจอทุกวัน
ไม่เยอะนี่ขนาดเอาปีหนึ่งมีสี่หมื่นคน

เพราะฉะนั้นหลักการก็คือ

เขาถือว่ารัฐเป็นพ่อแม่ในกรณีที่

สารก็สามารถที่จะสั่งการนะฮะสามารถที่จะสั่งเมื่อทำความผิดเนี่ย
ก็จะต้องเอาพ่อแม่เมื่อพ่อแม่ไม่มีมีผู้ปกครองไหม

ก็สามารถจะมากำหนดได้ครับมากำหนดพฤติกรรมของเด็กว่า
เออไม่ให้ทำความผิดถ้าทำความผิดอีกจะให้วางเงินประกัน
ในลักษณะนี้เพื่อให้เด็กเก็บตัว
หรือว่าจะให้เด็กคนนี้ไปใช้

หรือว่าองค์กรสาธารณกุศล

ที่สารเห็นว่าเหมาะสม
คือเท่ากับว่าคุณชุวิตกำลังจะบอกว่า
อย่างในเมืองนอกคือไม่ต้องให้เข้าคุกเหรอคะ?

คือเหมือนไปบำเพ็ญประโยชน์อย่างนี้เหรอคะ?

คือมันไปอยู่กินกับเขาใช้ชีวิตกับเขาเลย
เป็นสถานที่ว่าเรียกว่าเราไม่อยากจะไปใช้

เป็นสถานที่ที่จะกล่อมเกลาเขาออกมาเป็นคนใหม่

ใช่ครับบางครั้งเอาไปอยู่กับห้องสมุด
บางครั้งไปอยู่กับศูนย์กีฬา
แต่นั่นหมายความว่ามีคนติดตามพฤติกรรม
กำลังจะถามด้วยว่าจะไปเป็นอันตรายกับเขาไหมนะครับ
มีคนติดตามพฤติกรรมก็คือกรมควบคุมความประพฤตินี่แหละครับ
ซึ่งถึงผมบอกว่าในกฎหมายของเราเนี่ย ทำตามทุกอย่างฮะ

เราเคยคุยกันแล้ว ดังนั้นกรมควบคุมความประพฤตินี่
คือหน่วยงานสำคัญครับในขณะนี้
ที่จะควบคุมดูแลพฤตินิสัยจิตตนิสัยต่าง
จะใช้หมอใช้นักจิตวิทยาไปดูแล
คืออยู่ที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะให้คุณไปอยู่กับห้องสมุด

เมื่ออยู่กับห้องสมุดเมื่ออยู่กับสถานที่ที่คนดีอยู่กัน
มีความควบคุมก็พูดง่ายว่าให้คุณเดินแนวนี้
กับอีกแนวหนึ่งให้คุณไปขังอยู่ในสถานที่ที่เป็นคุกผู้ใหญ่
คนอาจจะสะใจชอบใจแต่ผมบอกได้ครับติดคุกมีวันออกครับ

อายุน้อยอยู่สิบแปดออกมาเอาว่าสามสิบห้า
แก่ยัง ก็ยังไม่แก่นะครับ ก็ยังไม่แก่
และถ้าเกิดมีอย่างนี้อยู่หลายคน
มีบ่อยออกมาอายุสามสิบออกมาก็กล่อมกล่าวจิตใจให้ ก้านขึ้น
ให้เก่งขึ้นเก่งในทางเลวนะฮะ
ให้ออกมาเนี่ยท่าทางก็จะไม่กลัวใครอีกแล้ว
เพราะว่าครบมาแล้วทั้งคุกเด็กคุกผู้ใหญ่
เข้าไปในนั้นก็รู้จักมือปืนโชคโชน
ถามว่าเราอยากได้อย่างนี้กลับคืนไหมครับ
สะใจครับโอ้โหมันไปอยู่คุกผู้ใหญ่ดี
สมน้ำหน้ามันเนี่ยให้มันไปโดนกระทืบ

ถามว่ามันโดนวันนี้ก็เหมือนรับน้องแหละครับเขาเรียกว่ารับน้องในคุก ใช่
เมื่อรับน้องแล้วต่อไปมันก็ต้องเป็นรุ่นพี่
ถูกไหมครับมันไม่มีเป็นรุ่นน้องทุกตลอดได้ไหมครับ
มันก็ไม่เป็นมันโดนสะสมเสร็จมันก็กลายเป็นรุ่นพี่ครับ
มันก็ศึกษาวิชาครับเรียนรู้กล้าแก่งขึ้น
เมื่อวันที่มันออกมาสังคมภายนอกก็กลายเป็นว่ามันไม่ได้คืนคนดีมาแล้วครับ
คือผมเข้าใจกรมราชธรรมที่ให้สวดมนต์ให้อะไรนะฮะผมเข้าใจครับ
แต่เมื่อออกมาแล้วผมเกรงว่ามันจะเลวกว่าเดิมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่เราจะเดินทางถูกหรือไม่ถูกนี่ผมไม่ทราบนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต่างประเทศเขาทำกันเนี่ย
เขาเอาคนเลวต่างเหล่านี้

คุณผู้ชมอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าจริงอยู่
อย่างที่คุณชุวิตบอกมันอาจจะได้ความสะใจ
ในแง่ของคนมองรอบนอกของคดีนี้ว่า

แต่ถ้าก่อคดีแบบนี้ไปอยู่คุกผู้ใหญ่
ไปโดนแบบผู้ใหญ่เลยก็น่าจะดี แต่มันดีจริงหรือเปล่า

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะเลยคุณชุวิตบอกว่า
คดีเยอะขนาดนี้ยังจะได้ออกมาเหรอคะ?
ก็นี่สิครับมีวันออกครับติดคุกมีวันออกนะครับ
มีวิธีการหลายอย่างก็บางคนติดห้าสิบปี
คุณมิ้นดูแล้วโอ้โหห้าสิบปีมันคงไม่ได้ออกหรอก
แต่จริงติดสิบกว่าปีก็ออกแล้วครับ
ยกตัวอย่างอย่างที่เห็นอยู่ผู้พันตึงประหารชีวิตใช่ไหม

ก็สิบสี่ปีก็ออกผมต้องบอกว่าติดคุกมันมีวันออกครับ
ไม่ว่ายังไงคือต้องเรียนให้ทราบว่าระบบของเราเนี่ย
มันเป็นระบบแบบนี้แต่ถามว่าเข้าไปแล้วเนี่ย
ออกมาเนี่ยจะกลายเป็นคนดีได้ไหม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องหาคำตอบมันลำบากครับ
กลับมาเนี่ยก็ไปเพิ่มความรุนแรงให้กับสังคมนะครับ

อย่างนี้มันน่าจะประหารพูดเพราะความสะใจฮะ
แต่ถามว่าในหมูหยองเนี่ยนะฮะ
รวมไปรวมมาก็อาจจะโดนไปสักสิบห้าปี
ยาเสพติดจริงห้าสิบปีสารลงห้าสิบปีประหารชีวิต
แต่จิตจริงก็ไม่เกินสิบห้าปีแต่ถ้าเป็นโทษเกี่ยวกับยาเสพติดอืม
ประมาณ ยี่สิบ ปี อัน นี้คือมันเป็นสูตรอย่างนี้แหละครับ ค่ะอืม
ประหารชีวิตลดลงมาเหลือตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตลดลงมาเหลือห้าสิบปีห้าสิบปีลดมาจริงถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับชีวิตเนี่ย
ไม่เกินสิบห้าปีครับถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เกินยี่สิบปี
ในกรณีที่ตัดสินโทษถึงประหารชีวิตกับตลอดชีวิต

ดังนั้นก็ยังมีคนที่พูดถึงกลับกัน
คนที่ควรที่สังคมบอกว่าคนอย่างนี้ไม่น่าอยู่

ที่บอกเป็นสามีภรรยาที่กรสิน
และก็มีทนายทนายสงกรานใช่ไหมครับ
ที่ไปยื่นเงื่อนไปยื่นจดหมายนะครับว่า
ขออภัยโทษบ้างนะฮะ
พักการลงโทษบ้างเรื่องนี้ผมก็บอกไปแล้ว

จำได้อยู่แล้วว่าคุณชุวิตบอกเองว่ามันจะมีการพิจารณาก็คือ

นั่นหมายความว่าชั้นของนักโทษ

ชั้นของนักโทษจะพิจารณาปีละสองครั้ง
เดือนมิถุนากับเดือนธันวา

แต่ในกรณีของการพักโทษเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่ลำบาก
ซึ่งกรมราชธรรมก็ตอบเป็นแนวเดียวกับที่ผมบอกแล้วครับ
คือเงื่อนไขของกรมราชธรรมบอกว่า
หนึ่งจะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด
อันนี้สามีภรรยาคู่นี้เพิ่งจะเด็ดขาด

เพราะว่าสารเพิ่งตัดสินคดีเพิ่งสิ้นสุด
เมื่อที่สารดีกาตัดสินก็จะเป็นคดีนักโทษเด็ดขาดแล้วตอนนี้
อันที่สองก็จะต้องใช้ระยะเวลาของการจำคุกเนี่ย
มากกว่าพักนะครับไม่ใช่ว่าพักมากกว่ามากกว่าจำ ค่ะ
จำมากกว่าพักก็คือจำไปสองส่วนก็ขอพักหนึ่งส่วน
อย่างนี้หรือว่าจำไปสี่ส่วนขอพักหนึ่งส่วน
กรณีของนักโทษชั้นเยี่ยมชั้นดีมากและชั้นดี
คือต้องการกรณีตาต่อตาฟันต่อฟัน
แต่ลักษณะของสังคมไทยหรือสังคมเมืองพุทธอย่างเรา
จะไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกับของ
ในสังคมของชาติตะวันออกกลาง

กฎหมายเขารุนแรงเฉียบขาด
แต่ของเรามีความเมตตานะฮะผสมผสานอยู่
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะ
เป็นมุมมองจากคุณชูวิทย์ถึงกรณีเรื่องของโทษ

คุกเนี่ยจริงแล้วสามารถทำให้นักโทษกลับใจได้จริงไหม
ยิ่งในกรณีของเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติ

แต่ออกมาเนี่ยออกมาแล้วจะดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมเราไม่รู้เลย

เราจะทำอย่างไรให้คุกกลายเป็นที่กล่อมกล่าวจิตใจ
แม้กระทั่งสถานพินิษกลายเป็นที่กล่อมกล่าวจิตใจ
แล้วทำให้คนกลับใจออกมาเป็นคนดีได้จริง
อย่างนั้นทุกอย่างมันก็เหมือนจะเลวร้ายลงไปเรื่อย

พรุ่งนี้ชูวิตตีแสกหน้าจะตีแสกหน้าเรื่องอะไรรอติดตาม